เล่าสู่กันฟังมาเจอคุณผู้ชมแล้วในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้

วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันเยอะเลยนะครับ
ตามสไตล์ของรายการไม่ว่าจะเป็นคลิปดังคลิปเด็ดเรามีมาหมด
รวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยว

รถเก๋งชนรถจักรยานยนต์
และรถจักรยานยนต์นั้นไม่ใช่จักรยานยนต์ธรรมดา
เพราะเป็นจักรยานยนต์สายตรวจ

เป็นเหตุระทึกเรื่องแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
อุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับนะฮะ

ไปชนรถสายตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจบาดเจ็บไปสองนายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์ฝั่งขาออก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาก็เที่ยงคืนครึ่งกลางดึกเลย
ซึ่งเจ้าของก็คือนางสาวสรรญายุสามสิบปี

ชิดซ้ายมาจนถึงจุดเกิดเหตุ
รถจักรยานยนต์สายตรวจซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจขับขี่แล้วก็ซ้อนท้ายกันมา
ปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้วิ่งไปเสยท้ายรถสายตรวจอย่างแรงเลยนะครับ
จนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกระเด็นตกมาจากรถ
เด็นมาชนกระจกหน้ารถเก๋งคันนี้
แล้วก็กระเด้งไปชนรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องรีบเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็พาตัวของตำรวจทั้งสองนายส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ
แล้วก็ต้องมีการควบคุมตัวนางสาวสรรญาเจ้าของรถเก๋งมาที่โรงพัก
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะแม่ยืนเท้าสะเอวเป่าวัดแอลกอฮอล์
ผลมันปรากฏว่าระดับแอลกอฮอลสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิกรัม
ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับก็ถือว่าเมาแล้วขับแล้วครับ
ซึ่งตามกฎหมายแล้วกำหนดให้ไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าเกินเนี่ยถือว่าเมาก็ช่วงนี้อย่างที่บอกไปเทศกาลการท่องเที่ยวด้วย
เทศกาลเฉลิมฉลองด้วยหลายคนอาจจะไปดื่มมาแล้วมาขับแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ
ดื่มไม่ขับเท่านั้นฮะ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งจอดอยู่เฉยรถคันนี้จอดติดไฟแดงอยู่โดดเดียวคันเดียวเลย
แต่ปรากฏคุณผู้ชมรถคันข้างหลังมาจากไหนไม่รู้พุ่งเสยท้ายแบบเต็มนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ประทึกนี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่สี่ธันวาคมเวลาเที่ยงกว่า
เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกบนถนนสุวรรณสอนแยกเจริญผลนะครับซึ่งเป็นสามแยกไฟแดง
ขณะที่รถทางตรงทั้งสองฝั่งเป็นสัญญาณไฟแดง สังเกตรถเก๋งฝั่งตรงข้ามที่จอดรอไฟแดงให้ดีนะครับ
จอดติดไฟแดงอยู่ดีๆแต่ปรากฏว่ามีรถกระบะตู้ทึบเนี่ยวิ่งมาด้านหลังอย่างเร็วเรียกว่าไม่ได้แตะเบรกเลยละฮะทั้งๆที่น่าจะเห็นสัญญาณไฟแดง
แล้วสุดท้ายก็พุ่งเสยท้ายรถเก๋งอย่างจังเลยนะครับรถกระบะตู้ทึบเนี่ยพลิกตะแคงไปตามถนนส่วนรถเก๋งที่โดนชนท้ายเนี่ยนะฮะก็หมุนคว้างเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับมีผู้บาดเจ็บสี่รายฝั่งของรถเก๋งที่ถูกชนเนี่ยสองรายส่วนฝั่งรถกระบะตู้ทึบที่วิ่งเข้ามาชนเขาเนี่ยก็บาดเจ็บไปสองรายยังดีนะครับไม่มีใครเสียชีวิต
โดยเพจควายหลุดถนนขึ้นแคปชั่นเอาไว้ว่าจอดรถดีๆก็โดนชนส่วนชาวโซเชียลที่ชมคลิปนี้ก็ฟันธงไปในทางเดียวกันแล้วครับแล้วก็จากการสังเกตรถกระบะตู้ทึบที่วิ่งมาแบบไม่แตะเบรกนี้ทุกคนลงความเห็นเหมือนกันบอกว่าไม่หลับในก็อาจจะมัวแต่เล่นมือถือดูมือถือเพลินหรือเปล่าจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่ทันมองไฟแดงด้วยนะครับ อีกแยกหนึ่งเป็นแยกวัดใจจริงๆคุณผู้ชมเป็นนาทีชีวิตที่สี่แยก
แห่งนี้เกิดอะไรขึ้นแน่นอนฮะมีภาพวงจรปิด
มีคลิประทึกให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุประทึกบนท้องถนนครับ
เกิดขึ้นที่ตำบลโนนชัยศรีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
กลางสี่แยกครับคราวนี้เป็นรถกระบะกับรถอเนกประสงค์
เสรภูมินะครับบริเวณสี่แยกทางเข้าบ้านหนองขี้ม้า
เรียกว่าเป็นแยกวัดใจเลยนะครับขณะที่รถยนต์อเนกประสงค์คันสีดำนี้
กำลังจะขับข้ามแยกก็มีรถกระบะสีฟ้านะครับ
เป็นรถขายหอมแดงวิ่งมาอย่างเร็วแล้วก็ชนเข้ากับรถยนต์สีดำคันนี้
รถสีดำหมุนไปชนกับรถเก๋งสีขาวอีกทอดหนึ่งนะครับ
ซึ่งรถเก๋งสีขาวเขาก็จอดอยู่ดีจอดรอจังหวะข้ามแยกนะฮะ
กลายเป็นเหตุการณ์บวกกันสามคันกลางสี่
บอกว่าโชคดีเหมือนกันนะครับที่งานนี้ไม่มีคนตายนะครับ
คนขับรถยนต์อเนกประสงค์คันสีดำที่ถูกชนเป็นผู้ชาย
มีอาการจุกแน่นหน้าอกเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะขายหอมแดงและคนขับรถเก๋งที่ถูกรถหมุนมาชน
โชคดีไม่เป็นอะไรนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของขโมยขโจรกันบ้าง
โอ้โหมีโจรรายหนึ่งย่องเข้าไปในวัด
แล้วก็ไปยกตู้รับบริจาคเงินออกมาจากวัด
แต่ทีนี้ครับพระท่านเห็นพระเนี่ยวิ่งตามแบบจีวอนปลิวเลยนะฮะ
พระสองรูปวิ่งตามไปเอาตู้รับบริจาคคืน
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะครับ
โดยเหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดของวัดศรีสุพรรณที่ตำบลประตูป่าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนจับภาพไว้ได้แล้วฮะ
เป็นช่วงสายของวันอาทิตย์มีคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวเข้ามาในวัดเพื่อจะมาขโมยตู้รับบริจาคเงินซึ่งเก็บรักษาอยู่ภายในกุฏิเจ้าอาวาส
ก็อุ้มตู้บริจาคเงินออกมาทั้งตู้แบบนี้เลยกะว่าจะขนไปที่รถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนี

วางไว้ก่อนกะว่าจะเอาขึ้นรถจักรยานยนต์แต่ไม่ทันการฮะแม่พระท่านไปยึดตู้รับบริจาคเงินเอาไว้ได้ส่วนโจรรายนี้ขโมยรายนี้
พอเจอพระเขาให้ก็รีบสตาร์ทรถขับหลบหนีไปเลยนะครับ
แต่ทีนี้ไม่พ้นฝีมือเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ตำรวจก็มาตรวจสอบแล้วพบว่ารถจักรยานยนต์คันก่อเหตุ
ไปขโมยเข้ามาเมื่อวานเหมือนกัน
เจ้าของรถเขาจอดไว้หน้าวัดเพื่อเข้าไปทำบุญที่วัดอีกแห่ง
เจ้าขโมยรายนี้คือนายพินโยหรือว่าสนอายุสามสิบแปดปี
เป็นลูกจ้างเก็บขยะของเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ตอนนั้นไปขโมยรถจักรยานยนต์คนอื่นเข้ามาแล้ว
แล้วก็มาก่อเหตุจะขโมยตู้รับบริจาคเงินที่วัดศรีสุพรรณนะครับ
งานนี้โดนจับกลุ่มเต็มหลายข้อหา
เพราะไปขโมยมาหลายอย่างจริงนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเรื่องที่เสี่ยงอันตรายเหมือนกัน

อย่าคิดไปทำตามเรียนแบบเลยนะครับ

จับแบบที่ว่าต้องใส่อุปกรณ์ป้องกัน
และที่สำคัญใส่แว่นตาด้วย

เพราะงูมันพ่นพิษใส่นั่นเองนะครับ

ลุ้นระทึกกับเหตุจับงูกันหน่อย

ไปที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่นะครับ
ชาวบ้านโทรแจ้งบอกว่าเจองูขนาดใหญ่เลื้อยอยู่บนหลังคาบ้าน
แล้วงูเนี่ยมันแผ่แม่เบี้ยขู่ฟ่อตลอดเวลาเลยนะครับ
พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงปรากฏว่ามันไม่ใช่งูเห่าธรรมดาธรรมดา
แต่เป็นงูเห่าพ่นพิษสยามนั่นเอง
โดยอาสากู้ภัยที่รับหน้าที่ในการจับงูเห่าพ่นพิษตัวนี้
ก็คือสิบเอกนัทพลเสืองามนะครับ
นี่ท่านเป็นครูฝึกอสรพิษวิทยาเลยนะฮะ
แล้วก็ดูฮะพี่เขาเอาอุปกรณ์มาทั้งตะขอเอาไว้เกี่ยวตัวงู
และอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือแว่นตาครับ
เพราะว่างูเห่าพ่นพิษยามตัวนี้ชื่อก็บอกแล้วล่ะฮะ
สามารถพ่นพิษไปไกลได้ถึง หนึ่งถึงสอง เมตรเลยนะฮะ
และถ้าพิษเข้าตาเนี่ยมีโอกาสตาบอดทันทีนะครับ
แล้วก็พิษจะเข้าร่างทันทีเหมือนกัน
และงูตัวนี้เป็นงูโตเต็มวัย
ยาวประมาณแปดสิบเซนติเมตรเกือบเมตรหนึ่งแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปหา
แล้วใช้ตะขอเกี่ยวหาจังหวะในการจับ
แล้วก็คว้าคองูแล้วถึงจะนำตัวงูลงมาได้นะครับ
เมื่อลงมาที่พื้นแล้วก็ค่อยหลอกล่องูเนี่ย
ให้มันเลื้อยเข้าไปในแกลลอนพลาสติก
เพื่อจะเอาไปพักฟื้นแล้วก็เตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ

ต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญเท่านั้น
ถึงจะจับงูเหล่านี้ได้นะครับ

ภาพนี้หายากนะครับคุณผู้ชม
แต่ทีมข่าวสามารถถ่ายภาพนี้ได้ทัน
เมื่องูจงอ่างตัวเบริ่มเลย
กำลังกินงูอีกตัวซึ่งก็ตัวเบอร์เริ่มเหมือนกันนะครับ
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันนะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องแยกคู่แล้วฮะ
เพราะว่าเจ้างูจงอางมันออกล่าเหยื่อ
จนมาเจอกับงูหนาบควาย
ตัวใหญ่เริ่มไม่แพ้กันทั้งสองตัวแล้วครับ
แต่ว่างูหนาบควายเนี่ยเสียท่านะฮะ
งูหนาบควายตัวนี้ยาวถึงสองเมตร
ถูกเจ้าจงอางเนี่ยกำลังกลืนเข้าไปในคอเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่อมริน
ใต้กระบี่ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน

มาถึงก็เจอเหตุการณ์งูเขมือบงูแบบนี้

นะฮะคล้องคองูจงอาง
เจ้างูจงอางเนี่ยโอ้โหยอมที่จะคายงูหนาบควายซึ่งกลืนเข้าไปแล้วเกือบหนึ่งฟุตออกมา
พอเจ้างูหนาบควายออกมาได้นะฮะเลื้อยหนีไปได้
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดจากพิษของงูจงอางหรือเปล่านะครับ
ส่วนเจ้างูจงอางตัวนี้โอ้โหวัดความยาวแล้วสามเมตรนะคุณผู้ชมฮะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่คล้องจับไว้ได้ก็นำใส่กระสอบแล้วครับเพื่อนำไปปล่อยป่าต่อไปนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องดีกันบ้างเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่มีดี
มีดียังไงให้คุณผู้ชมไปดูแต่เขาบอกว่ามีดีจริงครับ
นี่ครับร้านป้าศรีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่ที่หน้าหอพักลุงไหวที่หมู่เจ็ดบ้านโป่งไผ่
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวมีดีและดีที่ว่าเนี่ยผมเฉลยเลยละกันนะฮะ
ดีที่ว่าก็คือดีวัวนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมหลายคนรู้จักดีวัวหรือว่าน้ำดีแล้วนะฮะ
ก็เป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งในอาหารอีสาน
จะนิยมใส่เอาเข้าไปคลุกเคล้ากับเนื้อ
หรือผสมในน้ำจิ้มหรือในน้ำซุปนะครับ

เราที่จะขายนี่คุณผู้ชมมาดูวุ้นใบตองใบด่างด้วยคือเป็นการรับกระแสไม้ด่างเนี่ยแหละครับทำให้เขามีการออกแบบวุ้นใบตองแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ผมพาคุณผู้ชมนะฮะไปที่บ้านของคุณนงนภัสสภานุช
ที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังแล้วครับ
จริงแล้วเธอมีอาชีพหลักเป็นเจ้าหน้าที่ประจำโรงพยาบาลตรัง
แต่ก็อาศัยเวลาว่างแล้วก็ใจรักในการทำขนมไทยด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้คุณนงนพัฒน์บอกว่าเห็นกระแสไม้ด่างมาแรง
กล้วยด่างเนี่ยโอ้โหราคาหลักล้านเลยก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาแบบนี้ครับ
บอกว่าจะทำขนมวุ้นกะทิสดให้มีหน้าตาออกมาเป็นไม้ด่างกับเขาบ้าง
แล้วก็อิงกระแสวันพ่อที่ผ่านมาด้วยนะครับทำออกมาเป็นวุ้นใบตองด่าง
มีวุ้นมาลัยเกลียวแล้วก็วุ้นมาลัยพระกรอยู่ด้านบนนะครับ
ให้ลูกได้ซื้อเป็นของขวัญไปฝากคุณพ่อหรือว่าญาติผู้ใหญ่กันนะครับ
หน้าตาสวยงามแบบนี้แล้วผมพาคุณผู้ชมเข้าครัว
ไปดูวิธีการทำบ้างนะฮะวิธีการทำก็เหมือนวุ้นกะทิสดทั่วไปแล้วครับ
ก็ต้องหาแม่พิมพ์ลายใบตองซะก่อนแล้วก็ต้องฝึกฝนเรื่องของเทคนิคการผสมสี
เขาบอกนี่เป็นสุดยอดเทคนิคผสมสีให้กลายเป็นใบด่างเลยนะครับ
เพื่อที่เวลาเทวุ้นลงแม่พิมพ์เนี่ยจะได้ใบตองที่มีลวดลายด่างสวยงามแบบนี้
เพราะนอกจากจุดเด่นอยู่ที่การใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติแล้วก็เน้นรสหวานน้อยแล้ว
แล้วก็อย่างที่เห็นไปนะฮะรูปร่างรูปลักษณ์เนี่ยโอ้โหเป็นวุ้นใบตองด่างจริงนะครับ
ส่วนใครสนใจขอบอกเลยว่าต้องสั่งล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันนะครับ
โอ้โหกินอิ่มสบายท้องแล้วอร่อยด้วยนะฮะ
แล้วก็อย่างที่เห็นไปแปลกตาแล้วก็เป็นจุดเด่นของสินค้าเนี่ยนะครับ
คราวนี้มาดูอีกที่หนึ่งให้คุณผู้ชมไปดูงานศิลปะที่กำแพงบ้านของลุงเปี๊ยก
วาดลวดลายบนกำแพงบ้านกลายเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดเลยนะครับ
นี่ฮะจุดเช็คอินแห่งใหม่ที่กำลังฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับ
ที่บ้านเดืองกที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จริงแล้วที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กแต่ว่าโด่งดังชั่วข้ามคืนแล้วครับ
เมื่อเกิดคำร่ำลือกันในโซเชียลบอกว่าใครมาเที่ยวเชียงใหม่
เป็นภาพวาดสามมิติบนกำแพงภาพวาดกว่าสามสิบภาพนะครับ
มีอะไรบ้างล่ะฮะปลาหมึกยักษ์ก็มีไดโนเสาร์ก็มา
เสือปลามดแดงแมลงไปจนถึงเตาหมูกระทะกาน้ำรถยนต์มากันหมดเลยนะครับ
ภาพทั้งหมดวาดบนกำแพงบ้านของศิลปินท่านนี้
นั่นก็คือคุณลุงเปี๊ยกคุณลุงสง่าอุ่นเตจ๊ะอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
คุณลุงใช้เวลาในการวาดภาพบนกำแพงทั้งหมดถึงหกเดือน
ก็พอวาดเสร็จออกมาโอ้โหสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้าน
จนกระทั่งมีการถ่ายภาพไปลงโซเชียลกลายเป็นกระแสล่ะครับ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวพากันมาเที่ยวชม
ถ่ายรูปแชร์กันไปต่างนานามีคนกดไลค์กดชื่นชอบเยอะเลย
และตอนนี้หมู่บ้านเล็กแห่งนี้นะครับกลายเป็นจุดเช็คอินใหม่ของนักท่องเที่ยว
ทำให้ชาวบ้านก็มีรายได้ไปด้วยเอาโต๊ะมาตั้งขายของกัน
ก็ย้ำกันอีกครั้งนะฮะใครที่ไปเที่ยวที่บ้านเดืองก
ที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ก็ไปถ่ายภาพกับกำแพงภาพเหล่านี้
สวยงามแล้วก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับ
เอาละพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูควายตัวนี้คุณผู้ชม
ตัวเบอร์เริ่มเลยและราคาของควายตัวนี้หลักล้านนะจะบอกให้
กลับเข้ามาสู่รายการเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวให้มันอิ่มใจเลยนะฮะ
คราวนี้พาไปที่แดนอีสานกันบ้าง
ไปที่สหัสขันธ์ที่กาลสินโอ้โหมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายอยู่ในพื้นที่ของสหัสขันธ์แห่งนี้นะครับ
และผมพาคุณผู้ชมไปดูนี่ฮะควายยักษ์ ตัวเบอร์เริ่มเลยราคาเนี่ยหลักล้านนะคุณผู้ชม
พาไปที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ก่อนหน้านี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยก็โอ้โห
ทำให้พื้นที่แห่งนี้ต้องถูกปิดไปเหมือนกัน

กระแสการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาอีกครั้ง
ที่สหสคันก็เลยจัดงานใหญ่

เป็นควายเงินล้านคู่ละเจ็ดล้านบาทนะฮะ

เจ้าแมมมอสตัวนี้หนักกว่า หนึ่งจุดหก ตัน

เป็นควายลูกผสมระหว่างควายป่าแอฟริกัน
และควายน้ำมูร่าของอินเดีย
ตัวมันใหญ่อลังการจริงฮะ

ธันวาคมนะครับแต่ก็ถือว่า

บอกว่าอำเภอสหสคันพร้อมต้อนรับ
นักท่องเที่ยวแบบจริงจังแล้วล่ะครับ

มากมายเลยในพื้นที่อำเภอสหัสขันจังหวัด
กาลสินนะครับยังอยู่กันที่อีสานอยู่ที่จังหวัดเลย
ให้คุณผู้ชมไปสูดอากาศที่มันเย็นสบายแล้วก็ที่สำคัญตื่นตาตื่นใจ
ไปกับสีแดงเต็มลานไปหมดเลยเพราะตอนนี้ต้นคริสต์มัส
กำลังออกใบสีแดงสวยงามแบบที่เห็นนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ
พาคุณผู้ชมไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศากันนะครับ
โดยเฉพาะเส้นทางไปภูเรือคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
ว่าหมอกเนี่ยลงแบบนี้เลยครับถนนหนทางปกคลุมไปด้วยหมอกลงหนา
แต่ไฮไลท์ที่อยากพาคุณผู้ชมไปก็คือบริเวณทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูเรือครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะลานต้นคริสต์มัสนะครับ
สีแดงสีชมพูสวยงามละลานตาเต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้อนรับเทศกาลคริสต์มัส
แล้วก็เทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี่นะครับนี่ฮะเขาจัดเป็นเทศกาลต้นคริสต์มัสภูเรือนะครับ
ต้นฤดูหนาวแบบนี้แสงแดดอ่อนและอากาศหนาวเย็น
ก็ทำให้ต้นคริสต์มัสแข่งกันอวดสีสันของใบชูช่อสีแดงสีชมพู
ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายรูปกันนะครับ จริงๆแล้วต้นคริสต์มาสที่เราเรียกกันติดปากนะครับ
ไม่ใช่ไม้ในบ้านเราแต่ว่าเป็นไม้นำเข้าจากทางเม็กซิโกทวีปอเมริกานู่นนะครับ
เป็นไม้พุ่มวงใกล้เคียงกับโป๊ยเซียนแต่ไม่มีหนามแล้วก็มันชอบอากาศเย็นครับ
เวลาอากาศเย็นเนี่ยยอดใบจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มหรือว่าสีอื่นๆที่ภูเรือเนี่ย
อากาศหนาวทั้งปีนะครับดังนั้นจึงปลูกได้สวยงามแบบนี้
ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันนะครับ พาไปเที่ยวอีกที่คราวนี้ไปล่องใต้กัน
คุณผู้ชมไปดูสระมรกฏที่กระบี่หลายท่านที่อาจจะเคยไปแล้ว
ก็จะเห็นได้ความสวยงามของน้ำในสระที่เหมือนมรกฏจริงนะครับ
ส่วนหลายท่านที่ยังไม่เคยไปต้องเชิญชวนกันเลย
เพราะว่าตอนนี้เราไปเที่ยวแบบ New Normal ที่นี่ได้แล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ไฮไลท์แล้วก็แลนด์มาร์คการท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบีหนีไม่พ้นที่สระมรกตที่น้ำสวยงามแบบนี้
ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่นี่กันเยอะแล้วนะครับ
โดยสระมรกฏสวยงามแบบนี้นะครับตั้งอยู่ภายในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาประบางคราม
ตะบนคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ
ที่นี่เนี่ยก่อนหน้านั้นก็ปิดไปนานนับปีเหมือนกันเพื่อเป็นการป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
แต่ตอนนี้กลับมาเปิดอีกครั้งแล้วทำให้สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติในช่วงที่ปิดไปเนี่ย
มันฟื้นตัวมันสมบูรณ์สวยงามเต็มที่พร้อมรับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
แต่การจะไปเที่ยวสระมรกฏตอนนี้ต้องผ่านมาตรการการท่องเที่ยวแบบ New Normal นะครับ
ส่วนใครจะลงเล่นน้ำในสระมรกฏแห่งนี้นะครับก็เขามีการจำกัดเวลาคนละสามสิบนาทีต่อรอบ
แล้วก็จำกัดจำนวนด้วยนะครับรอบละไม่เกินห้าสิบคนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เข้มข้นจริงๆเปิดทุกวันแล้วนะครับตอนนี้
คุณผู้ชมฮะโอ้โหวันนี้ดูเวลาแล้วหมดเวลาของรายการซะแล้ว
ไปดูอะไรไปดูใบไม้เปลี่ยนสีโอ้โหตอนนี้ต้นไม้และใบไม้กำลังเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยงาม
นักท่องเที่ยวแห่ไปถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ
และวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง